อันนี้เป็นภาพจากตู้สติ๊กเกอร์สมัยก่อนเมื่อก่อนใครเขาก็ฮิตถ่ายสติ๊กเกอร์
ก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันขนาดนี้ก็แน่นอนแหละเป็นอดีตหวานใจนะคะ
เป็นภาพหลุดของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตทรงจุงกิหรือว่ากัปตันยูจากซีรีส์เรื่องดังนะคะ
เขาบอกว่าเป็นภาพแบบย้อนอดีตหลายปีเลยแหละก็มีด้วยกันหลายต่อหลายภาพนะฮะ
แต่ว่าทุกภาพเนี่ยจะมีการเบลอหน้าของฝ่ายหญิงเอาไว้
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีภาพต้นฉบับถูกปล่อยออกมาแล้วไม่มีการเบลอ
หลายคนก็เลยเห็นภาพปุ๊บวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยบอกว่า
หญิงสาวคนนี้ที่เป็นแฟนเก่าความสวยเนี่ยไม่ได้เซี่ยว
ไม่มีอะไรที่คู่ควรกับทรงจุงกิเลยแม้แต่นิดเดียว
พากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่เห็นต่างกันออกไปด้วย
หลังจากที่ได้เห็นภาพของฝ่ายหญิงแบบไม่เบลอ
ก็บอกว่าสังเกตดีนะไปว่าเธอไม่สวย

นั่นก็หมายถึงว่าแสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีความน่ารัก
ที่ทำให้ทรงจุงกินั้นหลงรักนั่นเอง
ว่าให้สวยแบบสไตล์สาวเกาหลี

ทรงจุงกิเขาชอบสาวแบบสไตล์ธรรมชาตินั่นเองนะคะ
ก็อย่าไปว่าเขาเลยก็เป็นความรักความน่ารักส่วนตัว
บางทีเขาอาจจะมีอะไรดีที่เราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังก็ได้
รักกันด้วยใจผูกพันกันใกล้ชิดกัน